คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของคดีฆ่าหันศพหญิงสาว

มือฆ่าหันศพเครียดจัดไม่ยอมกินข้าวกินปลา
แฉประวัติบรันทศเมียท้องลูกแฝดโดนหมากัดตาย
ส่วนตำรวจก็แจ้งเพิ่มข้อหาอีกหนึ่งข้อหาแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้นายธนกิจประกอบผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ฆ่าหันศพนางสาวลักษณะกำลังเก่ง
อดีตแฟนสาวยังคงถูกควบคุมตัวไว้
ภายในห้องคุมขังสถานีตำรวจนครบานมีนบุรีนะครับ
เพื่อเตรียมนำตัวไปฝากขังเวลา สิบนาฬิกาเช้าวันนี้ครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
สาม หัวหน้าคณะกรรมการชุดสืบสวนสอบสวน
เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีนะครับ
ถึงสาเหตุที่ยังไม่สามารถนำตัวนายธนกฤษไปฝากขังเมื่อวานนี้ได้
เนื่องจากยังต้องสอบปากคำเพิ่มเติม
และตำรวจยังต้องรอพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
และผลชนะสูตรที่ยังไม่สามารถที่จะนำมาเปิดเผยได้นะครับ
ขณะที่เมื่อวานี้ตำรวจได้ทำการเรียกสอบสาวคนสนิท
ที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อจากการสอบปากคำ
สามารถยืนยันได้นะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เพราะสาวคนสนิทนี้เพิ่งจะคบหากันได้เพียงสิบวัน
เรื่องต้นทางตำรวจได้ติดต่อไปยังญาติของนายธนกิจที่จังหวัดสตูน
พบว่าไม่มีญาติเพราะบีดามารดาของนายธนกฤษเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้ญาติของน้องเมย์ได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้พบชิ้นส่วนท่อนแขนล่างด้านขวา
ล่าสุดนะครับตำรวจก็เปิดเผยมาบอกว่าจริงแล้วพบชิ้นส่วนครบหมดแล้ว
โดยสุนัขได้คาบออกมาจากจุดพบศพเมื่อบ่ายวานนี้นะครับ
ตรวจสอบหลักฐานพยานหลักฐานเบื้องต้นแล้วขณะนี้ ยังทำอยู่คนเดียวยังไม่มี
พยานยืนยันว่ามีบุคคลอื่น
เขาเพิ่งคบกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องเพิ่งคบกันได้

ไอ้ที่เว้นนะที่ในเฟซบุ๊ค
เวียนเนี่ย
ให้การประมาณได้คบกันได้สิบวัน แล้วแล้ว ประมาณสิบวัน ไปเที่ยวด้วยกันสัตหีบมาครั้งเดียว ไม่รู้ไม่รู้ก็หนาวอะรู้ก็หนาวอะ ก็ไม่ได้รู้เรื่องว่า
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็มีโอกาสเข้าไปดู
อาการของนายธนกฤษที่อยู่ภายในห้องคุมขังนะครับ
พบว่านายธนกฤษมีอาการซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัด
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็แจ้งว่าเหมือนกัน
บอกว่านายธนกิจซึมเศร้านะครับแล้วก็เครียด
เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องให้ผู้ที่ถูกคุมขังภายในห้องขังเดียวกันช่วยกันดูแล
และทางเจ้าหน้าที่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดสองคืนที่ผ่านมานะครับ

พนักงานสอบสวนเพิ่งจะเบิกตัวนายธนกฤษมาพิมพ์ลายนิ้วมือเมื่อช่วงเวลา
ของเมื่อวานตอนเช้าโดยตลอดทั้งคืน
นายธนกฤษไม่มีอาการคลุ้มคลั่งหรือว่าประสาทหลอน

แต่เจ้าตัวไม่ยอมรับประทานอาหารที่ตำรวจจัดไว้ให้

โดยตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมให้กินอาหาร
แต่ว่านายธนกฤษก็ปฏิเสธ
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีญาติหรือทนายความติดต่อ

ซึ่งจากข้อมูลของตำรวจก็พบว่ามีการติดต่อ
ญาติพี่น้องของผู้ต้องหาที่จังหวัดสตูน
แต่พบว่านายธนกฤษเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวมาโดยตลอดเหมือนกัน
เพราะว่ามารดาเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก
ส่วนบีดาเสียชีวิตตอนผู้ต้องหาอายุได้ ยี่สิบ ปี
นายธนกฤษนั้นเคยมีภรรยามาแล้วประมาณหกปีก่อน
กระทั่งภรรยาตั้งท้องลูกแฝด

ทำให้เสียชีวิตทั้งแม่และลูกที่อยู่ในคัน
แล้วก็ส่งผลให้นายธนกฤษต้องอยู่เดียวดายมาโดยตลอด
หลังจับกลุ่มตำรวจติดต่อญาติผู้ต้องหาแต่ทุกคนกลับมีท่าทีนิ่งเฉย
ใช่คือทางญาติเองก็บอกว่าให้ตำรวจดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วก็อย่างที่เรารายงานข่าวไปนะคะว่าไม่ได้มีญาติมาเยี่ยม
ทีนี้เมื่อวานมาดูเรื่องของการแจ้งข้อหากันหน่อยค่ะ
ข้อหาแรกก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ทีนี้คุณผู้ชมพอตำรวจไปสอบสวน
ก็พบว่าพฤติกรรมของคนร้าย
คือเขาใช้ค้อนทุบไปที่ศีรษะของผู้ตายจนสลบก่อนนะตอนแรกนะ
พอนางสาวลักษณะฟื้นขึ้นมา
ก็ยังใช้ค้อนทุบไปอีกหลายครั้ง

แล้วตอนที่หั่นศพยังไม่ทราบว่ามีชีวิต

การกระทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณ
ก็เลยเพิ่มข้อหาไปอีกหนึ่งข้อหาเป็นข้อหาที่สาม
คือข้อหาฆ่าคนตายโดยวิธีทารุณโหดร้าย

โทษอันนี้คือประหารชีวิตนะคะ
และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งทำสำนวนให้รัดกลุ่ม

บอกว่าเตรียมที่จะนำตัวผู้ต้องหาฝากขัง สิบโมงเช้าของวันนี้นั่นเองนะคะ
ส่วนคดีนี้ค่อนข้างจะเป็นคดีที่โหดร้ายสะเทือนขวัญ
แล้วก็คนในพื้นที่ซอยที่เกิดเหตุ
ก็ยังคงภาวะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น